เด็กค่ะอายุสักประมาณสิบสาม
ชวนกันไปเล่นน้ำที่บ่อทรายนะคะที่หาดใหญ่
ปรากฏว่าเล่นไปได้สักพักเพื่อนสี่คนชวนบอกกลับเถอะเล่นนานแล้ว
ปรากฏว่าน้องผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุสิบสี่ปี

สุดท้ายร่างดิ่งลงไปเลยนะคะถูกทรายดูดค่ะ
เพื่อนพยายามช่วยแต่ไม่ทันนะคะ
น้องสุดท้ายจมน้ำเสียชีวิต
ล่าสุดกู้ภัยหาดใหญ่พยายามที่จะไปงมหาน้องอายุ สิบสี่ ปีคนนี้
ใช้เวลาสักประมาณเกือบสามชั่วโมงที่สุดก็พบนะคะ
เป็นร่างที่ไร้วิญญาณของน้องเอ็มวัยสิบสี่ปี
เพราะว่าน้องเสียชีวิตสภาพศพสวมกางเกงตัวเดียว
ตอนที่เอาร่างน้องขึ้นมาค่ะหัวอกคนเป็นแม่
ไปดูตอนที่กู้ภัยงมหาร่างน้อง
ตอนที่เอาศพน้องขึ้นมาแม่เนี่ยร้องไห้เหมือนจะขาดใจเลยนะ

เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ชวนกันมาแล้วค่ะ
คนมาเล่นเล่นน้ำตรงจุดนี้
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงจากนั้นสี่คนขึ้นมาก่อน
แล้วก็บอกเอ็มกลับบ้านเถอะเพราะว่าเล่นกันนานแล้ว
แต่น้องเอ็มบอกว่าขออีกนิดนึงนะเล่นอีกนิดนึง
แล้วสักพักหนึ่งจู่น้องเอ็มก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน
ทีนี้ระหว่างกึ่งจมกึ่งไม่จม
เพื่อนรีบไปวิ่งหากิ่งไม้มายื่นให้น้องเอ็มจับ
แต่ไม่ทันเหมือนกับว่าน้องถูกทรายดูดลงไปนะคะ
ทีนี้แม่ของน้องเอ็มเล่าบอกว่าน้องไม่ได้เรียนหนังสือ
เป็นเด็กดีคอยทำงานเลี้ยงยายกับแม่
ปกติน้องจะหารายได้จากการขายดอกไม้ได้วันละหนึ่งร้อยบาท

ส่วนวันนี้น้องขอไปเล่นน้ำกับเพื่อน
แต่ยายก็เตือนแล้วว่าอย่าไปเลย
แต่อยู่น้องก็แอบหนีมามาเล่นน้ำโดยไม่ได้พูดหรือบอกอะไร
ถ้าบอกก่อนก็จะสั่งห้ามคือไม่ให้ไป
เพราะลูกชายเนี่ย น้องเอ็มผู้เสียชีวิตว่ายน้ำไม่แข็งนะคะคุณแม่บอก
มารู้อีกทีชาวบ้านวิ่งมาบอกยายบอกว่าลูกลูกชายจมน้ำเสียชีวิตแล้วนะคะ ก็
ช็อกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สำหรับบ่อดังกล่าวนะคะอย่างที่บอกไปคือเป็นบ่อทรายที่มีความลึกสักประมาณสิบเมตร
เป็นบ่อที่ใช้สำหรับตักทรายเอาไปขายเพราะฉะนั้นแล้วค่อนข้างลึกนะคะค่อนข้างลึกนะคะ